มาดูผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากำลังได้รับการรักษา
แต่เธอท้องแก่แล้วก็คลอดฉุกเฉินเลย
ถูกต้องค่ะคลอดฉุกเฉินที่โรงพยาบาลก็จริง
แต่นั่นน่ะไม่ใช่ห้องคลอดคุณผู้ชม

เขาก็สังเกตอาการของผู้หญิงชาวเมียนมาคนนี้เนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดทำคลอดกันแบบฉุกเฉินแบบนี้เลย
โอ้โหเนี่ยไม่ใช่ห้องคลอดไม่ใช่เตียงคลอดเลยนะ
คือเตียงปกตินะในการดูแลผู้ป่วยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่มีพยาบาลอยู่สามคน

ตรงนี้เขาแยกเป็นที่รักษาตัวผู้ป่วยโควิด
ของโรงพยาบาลบางสะพานน้อยที่ประจวบนะคะ
ซึ่งดูสิพยาบาลก็กำลังเร่งทำคลอดผู้หญิงชาวพม่า

ซึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยนะตัวพยาบาลนะเขาก็อธิบาย
อธิบายวิธีการทำงานของเขานี่แหละค่ะ
โดยเขาบอกนะว่าผู้หญิงคนนี้เขารับตัวมามาพักรักษาตัว
เนื่องจากติดเชื้อโควิดตั้งแต่ สิบห้า กันยา
แล้วพอกลางดึกสักประมาณตีหนึ่ง
สังเกตอาการว่าเอ๊ะทำไมผู้ป่วยคนนี้คนไข้คนนี้

คือไปตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มเลยคุณคือ
ในคลิปนี้จริงมีเสียงพยาบาลคุยกันนะ

ทุ่มห้าทุ่มเธอเดินไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็ลุกจากเตียงไป

แล้วก็ที่ผู้ป่วยหญิงคนนี้
ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรกับเจ้าหน้าที่

แต่จริงแล้วโรงพยาบาลแห่งนี้มีล่ามนะ
ล่ามที่พูดภาษาเมียนมาได้และจะสื่อสารกับคนไข้ได้
แต่ล่ามเพิ่งจะติดโควิดสิบเก้าไป

ในการคุยกับผู้ป่วยชาวเมียนมานะฮะ

แต่ด้วยการที่สังเกตอาการของผู้ป่วย
ท้ายที่สุดนะคะรู้แน่แล้วว่านี่คือใกล้คลอดชัวร์
และท้ายที่สุดก็แว่แว่ออกมาได้ค่ะ
เป็นทารกเพศหญิงน้ำหนักเนี่ยสองพันเก้าร้อยยี่สิบกรัม
ดูตัวน้องนี่คุณดูขาวจั๊วเลยเห็นไหม
ขาวเจ้าอ้วนจ้ำม่ำเลยคุณ ใช่ค่ะเนี่ยดิ้นอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ แข็งแรงดีนะ
ใช่คือแข็งแรงดีเบื้องต้นคลอดออกมาแข็งแรงดี
แต่ต้องไปตรวจไงว่าติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
อันนี้คือก็ต้องให้แพทย์ประเมินอีกครั้งหนึ่ง
นี่เห็นไหมพยาบาลเขาก็เอาทำคลอดเสร็จแล้ว
เนื้อเช็ดตัวล้างตัวแล้วก็ห่อตัวให้แบบนี้
พี่พยาบาลบอกว่านักข่าวเอาไปออกข่าวด้วยนะ
นี่ความสำเร็จของโรงพยาบาลในการดูแลทั้งแม่และลูกอย่างปลอดภัยนะ
ก็ทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องดูแลก็ต้องแยกลูกกับแม่ไว้ก่อน
เพื่อป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ